เติมเต็มแต่สุดท้าย

ชักดาบเติมอะไรรู้ไหมฮะเติมน้ำมัน

เอาที่ปราจีนบุรีก่อนเดี๋ยวพาไปที่ระยองด้วย
เติมน้ำมันบอกเต็มถังเลยน้องเอ้ย

พอถึงเวลาจะจ่ายเงินเนี่ย

เอาเงินที่บ้านก่อนชี้ไปข้างหน้าเดี๋ยวไปจอด
ข้างหน้าไปเอาเงินเอาพนักงานปั๊มงง

ผู้จัดการก็มาทวงถามเงินปรากฏว่าคน
ขับรถกระบะคันนี้ขับหนีพุ่งพลวดออกจากปั๊มเลยคุณ
อันนี้เป็นจังหวะที่เข้ามาในปั๊มนะฮะเกิดขึ้นทุ่มกว่านะครับ
เพราะว่าปั๊มนี้อยู่ในพื้นที่บ้านทัพลานอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะ
ระบุข้อความไว้แบบนี้ทำไมคุณถึงทำกับเด็กปั๊มแบบนี้
เด็กปั๊มไม่ได้เงินเดือนเยอะแยะมากมายแต่คุณเติมแล้วชักดาบ
แม็กซ์ล้อรถนะเป็นสีน้ำเงินตรงกลางเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ชักดาบเพราะว่าเติมไป สองพันหนึ่ง ก็ฝากเพื่อนๆช่วยแจ้งเบาะแส
ดแชร์ให้ด้วยเผื่อจะจับตัวได้เพราะตอนพุ่งพลวดออกไปนะคุณ
โอ้โหเกือบจะชนรถอีกคันนะครับ
ทีนี้เราไปคุยกับพนักงานปั๊มคือนางสาวเพียงใจ
บอกว่าลูกค้านะบอกเติมเต็มถังได้เลย
พอเต็มถังเสร็จแล้วจะไปเก็บเงินลูกค้าบอกเดี๋ยวเอาเงินให้
แล้วก็ชี้ไปข้างหน้าพนักงานก็งงฮะไปข้างหน้าตรงไหนนะ
ลูกค้าบอกเออไปเอาที่บ้านก่อน
เธอเห็นท่าไม่ดีเธอเรียกผู้จัดการปั๊มมาช่วยคุย
ปรากฏนี่พลวดออกไปเลยนะครับ
บอกว่าโอ้โหเธอหาเช้ากินข้ามค่าแรงวันละสามร้อยกว่าบาท

นั่นสิฮะล่าสุดนะฮะแจ้งความไว้แล้วที่สพวังขอนแดงนะฮะ

ที่ระยองฮะชัดเหมือนกันคุณชัดเหมือนกันฮะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ปั๊มน้ำมันในตำบลมาบยางพร

นี่คันนี้เป็นรถเก่งสีขาวมาเติมน้ำมันเต็มถังแล้ว
หลังจากนั้นพนักงานปั๊มก็พยายามถามนะยัง
เงินล่ะครับเงินล่ะครับได้เวลาจ่ายเงินแล้วนะครับ
คุยกันอยู่ตั้งนานนะคุณปรากฏว่านี่
ขับออกไปเหมือนกันแบบช้านะอันนี้แบบใจเย็น
พนักงานปั๊มก็ได้แต่เดินชี้แล้วก็เดินตาม

พนักงานปั๊มเป็นชาวกัมพูชาครับก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรา
บอกว่าผมเอาคลิปวงจรปิดไปแจ้งความไว้ที่สพปลวกแดงแล้ว
ก็เลยเติมให้ยอดเงิน๑๑๕๐บาท
จากนั้นก็นำสลิปส่งให้คนขับแล้วก็ทวงถามเงิน
จะถามว่าจ่ายแบบเงินสดหรือสแกนดีครับ
คนขับบอกว่าจ่ายแบบเงินสดแล้วออกอุบายขอขยับรถไปจอดนิดนึง
พุ่งพลวดออกจากปั๊มเลยก็เลยเห็นว่าพนักงานปั๊มเขาเดินตามช้า
คือพนักงานปั๊มคิดว่าเออเดี๋ยวลูกค้าจะไปจอดตรงนู้น
ก็ค่อยเห็นไหมเดินตามแบบเออเดี๋ยวไปจ่ายตรงนู้นละมั้ง
พี่ไปทางขวาพี่ออกนอกถนนแล้ว เออไปแล้วนะครับ ไปแล้ว
พนักงานปั๊มบอกว่าค่าแรงผมก็น้อยนิดนะสามร้อยบาทนะ
วอนให้เจ้าของรถเก๋งมาจ่ายเงินหน่อยนะครับ
สุดเนี่ยญาติของคนขับรถเก่งในคลิปเนี่ย
ติดต่อทางปั๊มแล้วนะหลังจากเห็นข้อมูลในโซเชียล
แล้วก็คลิปแบบนี้ญาติให้เหตุผลว่าคนที่ขับเนี่ย
มีอาการป่วย ดังนั้นทางญาติขอรับผิดชอบค่าน้ำมันแทนเอาเหรอ
มายังคะ โอนมาแล้วให้ปั๊มเรียบร้อยแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
แต่ถ้าเขาป่วยเขาขับรถก็อันตรายนะ